ส่วนเรื่องนี้ค่ะพ่อก็ตามหาลูกชายลูกชายอายุแปดขวบเอง
น้องธันวาค่ะว่าเอ๊ะลูกชายเนี่ยไปไหน
เพราะว่าสิ่งที่เหลืออยู่สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือเจอรองเท้าแตะ

คนเป็นพ่อบอกว่าอยู่กันสองคนพ่อลูกใจจะขาดค่ะ
ตะโกนเรียกธันวาธันวา
ธันวาไม่รักพ่อแล้วเหรอลูก
ธันวา พ่อมารับกลับบ้านแล้วลูก
ไปกลับบ้านเรา
ธันวา พ่อมารับแล้ว
ไม่รักพ่อแล้วเหรอ

พ่อตะโกนตามหาอยากให้กลับบ้านมาอยู่ด้วยกัน
เพราะอะไรพ่อลูกสองคนเขาอยู่ด้วยกันมีกันอยู่แค่นั้นน่ะ
คนนึงหายไปเหมือนใจมันจะขาดนะคะคุณผู้ชม
แล้วลูกชายวัยแปดขวบน้องธันวาเนี่ยหายไปไหน
คุณพ่อเนี่ยนะคะคุณพ่อมณัฐผู้ทองอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
เรียกน้องธันวาลูกชายให้กลับบ้าน
แล้วน้องธันวาเนี่ยหายจากบ้านพร้อมกับรถจักรยานนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ที่ท้ายซอยสี่ที่ถนนเทสาสอง
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นของเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา
จนตอนค่ำแล้วชาวบ้านมาเจอนี่นี่จักรยานคันนี้
จอดทิ้งไว้ริมคลองชลประธานท่อทองแดงท้ายซอยบ้าน
แล้วครอบครัวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันตามหา
ตามหาตลอดทั้งคืนแต่ก็ไม่
เจอน้องธันวาเจอแต่รถจักรยานที่จอดอยู่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตอนเช้านะเขาเริ่มหากันอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้กู้ภัยเขาแบ่งทีมเลยแบ่งทั้งลงน้ำด้วยทั้งบนบกด้วย
เขาไปเจอร่องรอยเหมือนเป็นมือเด็กอะ ที่เปื้อนโครนคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
อยู่ตรงท่อ ตรงปากท่อริมคลองตรงนี้นะ
แต่อันนี้มันยืนยันไม่ได้นะว่าใช่มือของน้องหรือเปล่า
คือไม่รู้อาจจะเป็นรอยเก่าก็ได้ เออ เออ
ก็อันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นมือน้องธันวาหรือเปล่า
ส่วนญาติของน้องธันวาครับก็จุดทูปบอกกล่าว
เจ้าที่เจ้าทางบอกขอนะขอให้น้องธันวาเนี่ยโผล่ออกมาให้เราเห็น
ขอให้เจอน้องธันวาโดยเร็วขอให้น้องธันวาปลอดภัยครับ

ทั้งค้นหาทางกายภาพทั้งความเชื่ออะไรก็ต้องมาหมด
ทีนี้ครับการค้นหาในคลองชลประธาน
เจ้าหน้าที่เขาประสานไปยังสำนักชลประธาน
ให้ปิดประตูระบายน้ำก่อนระดับน้ำจะได้ลดลง
หลังจากนั้นครับ ไปเดินเท้าเลยนะเดินเท้าปูพรมค้นหา
เดินไปหน้ากระดานค้นหาเลยคุณผู้ชม

นอกจากนี้มีเบาะแสอีกว่าก่อนที่ธันวาจะหายตัวไป

เขาบอกว่าเขาเห็นน้องธันวาเล่นน้ำอยู่ในคลอง

นี่นี่นี่อะไร นี่น้องธันวานะ

เหมือน น้องจอดจักรยานไว้อะ เออ ค่ะ เออ
อันนี้คือที่ทีมข่าวของเราไปเจอกล้องวงจรปิด

จุดตรงนี้ห่างจากบ้านพักน้องประมาณสักร้อยเมตร
ห่างจากจุดที่เจอจักรยานของน้องประมาณร้อยห้าสิบเมตร
แล้วเห็นไหมนี่คือน้องธันวานะ
เข้ามาในร้านไปซื้อขนมไปซื้อน้ำดื่มน่ะ
แล้วแล้วดูสิคุณผู้ชมคือน้องธันวานี่นี่นี่

หยอกล้อกับเจ้าของร้าน
อยู่ประมาณสักห้านาทีในร้านนะคะ
หลังจากนั้นน้องก็ปั่นจักรยานออกไปจนพ้นรัศมีของกล้อง
นี่ตอนที่น้องมาจับจักรยานแล้วนะ
ครับ แล้วก็ปั่นออกไปไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าตอนที่น้องปั่นจักรยานไปน้องไปที่ไหน

บอกว่าตอนที่เจอลูกครั้งสุดท้ายคือสี่โมงเย็นของวันเสาร์
เป็นตอนที่ลูกปั่นจักรยานไปซื้อขนมนั่นแหละ
อืม ตอนนั้นน่ะพ่อก็ทำงานอยู่ไม่ไกลกัน
พอเห็นลูกปั่นจักรยานอย่าตะโกนถามลูกไปไหนมา
ลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อขนมให้ป้า
พอพ่อรู้ว่าลูกหายไปนะพ่อตกใจมากนะ
คือถ้าเกิดลูกจมน้ำจริงพ่อบอกว่าอยากให้เจอ

แปลว่าตอนนี้ที่เป็นเบาะแสของน้อง

อกจากนั้นคุณผู้ชมมีรองเท้าแตะ

เป็นรองเท้าแตะหูคีบสีม่วงอะค่ะ
รองเท้าแตะของน้องธันวาเนี่ยคว่ำหนึ่งข้าง
หงายหนึ่งข้างอยู่ตรงข้างคูน้ำ

ตรงนั้นมันก็มีย่ารกอยู่ด้วย

หนึ่งรถจักรยานสองรองเท้าแตะหูคีบสีม่วงของน้อง
แล้วอีกอันหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจว่าใช่น้องหรือเปล่า
คือรอยมือที่ท่อสีฟ้า
เมื่อกี้ที่ให้คุณผู้ชมดูนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ยังเร่งตามหาตัวน้องอยู่นะ
พ่อน่ะใจไม่ดีเลยอยากจะเจอลูกอะนะคะมันนอนตะแ